อีกหนึ่งเรื่องคุณตันค่ะงานเข้าอีกแล้ว
หลังจากมีแคมเปญตอนนี้โอ้โหออกทีวีหลายช่อง
มีแบบเพลงปลุกใจมากมายแจกของรางวัลกันนะคะ
คุณตันเดือดร้อนสิเอาไปหลอกคนอื่นแบบนี้

ประธานกรรมการบริหารบริษัทอิชิตันกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ให้มีความใกล้เคียงกับเพจจริง
มาเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความกับตำรวจ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอทค่ะ
เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้
ฐานหลอกลวง ช่อกง ปลอมแปลง
และนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ
โดยคุณตานค่ะบอกว่ากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้
จะใช้วิธีนำภาพถ่ายของคุณตัน
ไปตั้งเป็นหน้าโปรไฟล์แล้วก็นำภาพถ่าย
อาทิทองรถยนต์เมอร์ซิเดสเบนส์โทรศัพท์
มือถือ ไอโฟน มาประกอบในเพจ
ดูน่าเชื่อถือไง ดูแบบของรางวัลแน่นนะคะ

ก่อนติดต่อกับกลุ่มผู้เสียหายบอกว่า
คุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัล
แต่ก่อนจะรับรางวัลเนี่ยรบกวนโอนเงินมาก่อนนะ
ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทเป็นค่าดำเนินการนะคะ

หลายรายไปฟังเสียงของคุณตันกันค่ะ
ก็จะมีโลโก้สีฟ้าติ๊กหลังชื่อตามพัศกรนาทีครับ
แล้วก็จะมีคำว่าบุคคลสาธารณะนะครับครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดเลย ถ้าเรียกเงินเมื่อไหร่ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์
งั้นขอร้อง คุณที่ทำให้เลิกเถอะนะ
คือคุณทำให้คนอื่นสับสนเข้าใจผิดแล้วทำให้ผมเสียหายด้วย
แล้วมากกว่านั้นคือคุณไปหลอกลวงเงินของคนอื่น
ซึ่ง ทั้ง ยี่สิบเอ็ด เพจเนี่ยตำรวจสามารถตามได้นะครับ

ถ้าไม่งั้นคุณถูกตามก็ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีคุณ
คุณตันก็บอกวิธีการสังเกต
ว่าเพจจริงเพจปลอมให้สังเกตยังไง
คือจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอยู่ข้างหลัง
เขียนว่าตันพาสกรณฑีเป็นภาษาไทยนะคะ

มีเพื่อนน้อยอย่างนี้ไม่ น่าจะใช่ของคุณตัน ใช่

ของจริงเป็นแบบนี้ คุณตันบอกแล้วไงว่า
ถ้าเรียกเงินนี่ปลอม แน่นอน เออ ไม่ใช่ ผมผม แจกจริง
ไม่เอาหรอก ห้าร้อย สองพัน ไม่ สะเทือนผมไม่มีเหตุผล ไม่ เอา ค่ะ
คุณตันก็บอกด้วยว่าเวลาใครโชคดีได้รับรางวัล
จากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายของคุณตันคุณตัน
จะโทรศัพท์ไปบอกด้วยตัวเองเลยเหรอน้องเฟื่อง ใช่เขาจะกริ้งกรางไปหาเองนะคะ

จากโพสต์ล่าสุดที่มีการอัปเดตแล้วว่า

ก็คือมีคลิปเลยว่าเป็นเสียงคุณตาลโทรไปหาผู้โชคดีเอง

สังเกตเสียงคุณตันดี

แล้วก็ยืนยันไม่มีค่าใช้จ่ายดำเนินการใด

มีแต่เฉพาะรถยนต์แล้วก็คอนโดที่แจกนะคะ

หรือว่าเงินสดหรือไอโฟนอะไรก็ตามที่ทำไปเป็นภาพกราฟิก